มีเหตุการณ์หนึ่งที่ตำรวจไปล่อซื้อยาเสพติดครับท่านผู้ชมครับแล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
เพราะว่าเขาเองเขาบอกว่าเขาก็เป็นผู้เสียหาย
เพราะระหว่างการล่อซื้อยาเสพติดมีการยิงมีการไล่กันเนี่ย
รถของเขาเสียหายนะฮะแต่คนที่เห็นคลิปก็บอกว่าโอ้โหมันก็เสี่ยงอันตรายอยู่นะ
สำหรับการถ่ายคลิปเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นะครับที่เขาถ่ายไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คุณเขมสอน โอ้ยคนถ่ายคลิปก็เสียวแทนเขานะมันอันตรายนะ ใช่เป็นผมนี่เรียนตรงๆป่านี้
ผมไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ วิ่งไปนู่นนะ ก็ดูยิงไม่หยุดเลยอะ อยู่ใต้โต๊ะนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจกำลังล่อซื้อยาเสพติดจากแก๊งค้ายานะครับ
แล้วก็ขับรถไล่สกัดกันนะฮะ
ตำรวจก็ยิงปืนใส่ล้อรถของคนร้ายยิงไปเจ็ดนัดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าววังหินสิบเอ็ดเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็ถูกเอาไปแชร์ลงในสังคมออนไลน์ คนเห็นแล้วก็เข้าไปแสดงความเห็นกันจำนวนมาก ส่วน รถเมื่อสักครู่ก็เป็นรถที่เสียหายนะครับ
เจ้าของคลิปวีดีโอที่ถ่ายนะฮะ
แล้วก็ไปโพสต์ในสังคมออนไลน์เนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เหตุการณ์ในวันนั้น รถของเขาก็เป็นรถที่เสียหายจากกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
จากเหตุการณ์ที่คนร้ายขับรถหนีตำรวจแล้วคนร้าย

ตำรวจเนี่ยถอยมาชนรถของเธอที่จอดอยู่นะครับ
วันนั้นรถยังไม่ได้รับการซ่อมแซมด้วยนะครับ
โทรมาสอบถามพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมกับแจ้งว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง
เพื่อนัดวันให้ไปพูดคุยเรื่องการชดเชยค่าเสียหาย
แล้วก็การซ่อมรถที่เสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เจ้าของคลิปบอกว่าเธอก็เดือดร้อนแล้วครับเพราะว่าไม่มีรถขับไปทำงาน
ก็เลย ไปทำงานไม่ได้นะครับ
ตัวเองกับประชาชนที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุ
รู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ เลยฝากแจ้งมา